ช่วงเที่ยงกว่าที่ผ่านมา

มีผู้เสียชีวิตระบาดเจ็บจำนวนมากนะครับ

เป็นเรือสปีดโบ๊ทขนาดใหญ่สองลำค่ะ

ใกล้กับหมู่เกาะพีพีที่จังหวัดภูเก็ต

รวมแล้วทั้งสองลำหกสิบสองคน
ซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ ครับ
นี่แหละนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเที่ยงที่ผ่านมา

ก็พบว่าส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะ
เดินทางมาจากเกาะไข่นอกเกาะเขียว
เพื่อมุ่งหน้าจะไปเกาะพีพีแต่มาเกิดอุบัติเหตุ
เรือสปีดโบ๊ทสองลำชนกันซะก่อน
ที่บริเวณกองหินภูสังเหนือ
ซึ่งมีผู้โดยสารรวมแล้วทั้งหมด หกสิบสอง คนค่ะ
แบ่งเป็นผู้โดยสารของเรือวอหงฟ้า ยี่สิบหก คน
และผู้โดยสารจากเรือชนลกิจจำนวน สามสิบหก คน
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะเรือวอหงฟ้าจมน้ำไปแล้วค่ะ
แล้วก็ทางปพเองได้ประกาศออกมา
ว่าจำนวนของผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างไร
ความคืบหน้าเพิ่งประกาศออกมาเมื่อตอนสามโมงกว่าคือสรุป

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเที่ยงครึ่ง
เรือสองลำบรรทุกนักท่องเที่ยวสัญชาติจีนและเกาหลี
ชนกันบริเวณเกาะเขียวใกล้กับเกาะพีพี

เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตสองคนบาดเจ็บสี่สิบห้าคน
โดยผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บยังไม่ทราบสัญชาติ
ก็นำส่งโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตนะครับ

ศูนย์ปพเขตแปดภูเก็ตสำนักงานปพจังหวัด
โดยบริการการแพทย์ฉุกเฉินหน่วยทหารคือทัพเรือภาคสาม
กองกำกับการกองบังคับการตำรวจน้ำ
ทตรัศดาอาสาสมัครมูลที่เข้าให้การช่วยเหลือในที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดภูเก็ตไว้แล้ว

เพราะตอนแรกยังมีจำนวนที่ยังไม่สรุปออกมา